คะล่าสุดคุณแป้งออนจิรานางเอกสาวชื่อดังออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
หลังจากที่มีข่าวที่เราเล่าไปเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
บอกว่าไปรับประทานอาหารในโรงแรมแห่งหนึ่งโรงแรมหรูเลย
แล้วคุณแป้งเนี่ยทำอาหารกระเด็นใส่ชุดเธอเธอเป็นชุดสูตรสีขาว
ตัวผู้เสียหายบอกว่าก็เหมือนคุณแป้งทำหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เธอก็เลยไม่พอใจก็เนี่ยอัดคลิปเอาไว้แบบนี้
ก่อนหน้านี้คุณแป้งยังไม่ได้ชี้แจงนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้จัดการส่วนตัวออกมาชี้แจง
บอกว่าแป้งขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งได้ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่ายและตัวแป้งเอง
ขออนุญาตอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของแป้งนะคะ
ในขณะที่ตักอาหารอยู่แป้งได้ทำอาหารตกถูกอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ
เนื่องจากตอนนั้นสถานที่คือโรงแรมแขกส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทย
แป้งก็เลยขอโทษเป็นภาษาอังกฤษตามสัญชาติยาน
และเข้าใจไปว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ใช่คนไทยเพราะว่าใส่หน้ากากอนามัยอยู่ด้วย
พอแป้งขอโทษไปแล้วก็สังเกตว่าอีกฝ่ายแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการขอโทษของแป้ง
ก็ยอมรับว่าตกใจกับท่าทีที่อีกฝ่ายแสดงออกมา
ก็เลยหันไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แป้งฟังซึ่งให้เพื่อนแป้งฟังซึ่งเพื่อนแป้งก็อยู่ตรงนั้นพอดี
ในส่วนนี้แป้งยอมรับผิดที่ด่วนตัดสินและควรทำความเข้าใจท่าทีของฝ่ายตรงข้าม
ก่อน แป้งต้องขอโทษในส่วนนี้อีกครั้งและแป้งจะระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้มากขึ้นในอนาคต
แล้วก็ลงท้ายว่าแป้งออนจิรา สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
พอคนเห็นข้อความนี้ก็ไปให้กำลังใจที่กล้าออกมาขอโทษ
ส่งกำลังใจรูปหัวใจ บางคนก็บอกว่านี่ก็บทเรียนสำคัญแหละเนาะ
สำหรับคนสาธารณะมันก็จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่น
อืมส่วนทางผู้เสียหายนะคะผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ที่โดนอาหารกระเด็นใส่ท่านเนี้ยค่ะคุณเจนะคะ ครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราล่าสุดว่าทราบเรื่องแล้ว
อ่านโพสต์ข้อความของคุณแป้งออนจิราทั้งหมดแล้ว
เมื่อขอโทษออกสื่อสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ก็ให้อภัยค่ะไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
เขาก็ขอโทษพี่มาแล้วใช่ไหมคะ พี่ก็ให้อภัยเขาค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด
ใช่ไหมคะเราเราก็รู้ว่ามันมันในเมื่อเขาสำนึกผิด
แต่ต้องพูดคำนี้เนาะ เขาสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษเราผ่านไอจีของเขาแบบนี้เนี่ย
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราให้อภัยเขาค่ะ อ่า
สุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยดีแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม